คุณผู้ชมค่ะปิดฉากลงไปอย่างสวยงามมากๆเลยนะคะ

ครั้งแรกในกรุงพนมเป็นประเทศกัมพูชาของหนุ่มเจมส์จิรายุ
บอกได้คำเดียวว่าแฟนชาวกัมพูชาเนี่ยฟินกระจายเลยค่ะ

จริงนะคะสำหรับหนุ่มเจมส์จิรายุนะคะ
กับกิจกรรมอาเซียนแฟนมิติ้งครั้งแรกที่กรุงพนมเป็นประเทศกัมพูชา
ซึ่งนอกจากหนุ่มเจมส์จินะคะจะขนทั้งเพลงเพราะเพลงดัง
เพลงประกอบละครที่เจ้าตัวแสดงไปโชว์เสียงร้องออกสเต็ปให้แฟนๆได้ฟินกันแล้ว
งานนี้ยังได้ร่วม featuring กับวงคเมงคแมนะคะศิลปินวัยรุ่นชื่อดังของกัมพูชา
ที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษด้วย
แฟนคลับด้วยการทักทายเป็นภาษากัมพูชาค่ะ
แต่ที่ทำเอาแฟนคลับชาวกัมพูชาโดยเฉพาะสาวใจละลายนะคะ
ก็เห็นจะเป็นช่วงเวลาของการเล่นเกม
หัวไหล่ตูดเป็นภาษากัมพูชา
ตามมาด้วยเกมเก้าอี้ดนตรีค่ะ
เพราะว่าเปิดโอกาสให้กับผู้โชคดีได้ขึ้นไปเล่นเกมบนเวที
แถมผู้ชนะนะคะยังได้ถ่ายรูปเซลฟี่กับหนุ่มเจมส์จิ
แบบแนบสนิทชิดเชื้อกันไปเลยอย่างที่เห็นกันอยู่เมื่อสักครู่
หนุ่มเจมส์จิได้รับเสียงชื่นชมจากสื่อมวลชนของกัมพูชาอย่างล้นหลามค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องที่สามารถร้องเพลงภาษากัมพูชาได้อย่างชัดเจน
รวมถึงดีใจที่เลือกกัมพูชาเป็นที่แรกในอาเซียนทัวร์ด้วยนะคะ
ส่วนที่หลายคนสงสัยว่าทำไมเจมส์จิถึงได้ฮอตที่กัมพูชามากขนาดนี้
ก็เพราะว่าละครที่หนุ่มเจมส์จิแสดงเรื่องปฏิวรัตดารวมไปถึงสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
และสื่อที่นั่นเขาก็พากันตั้งฉายาให้พระเอกของเราว่า
ต้องบอกว่าหนุ่มเจมส์จีนี่มีความสามารถรอบด้านเลยนะคะ
แล้วก็ผลงานของเขาก็เข้าตาทั้งอาเซียนเลย
เดี๋ยวก็รอติดตามกันต่อไปว่าแฟนมิติ้งครั้งต่อไปของเจมส์จิเนี่ย

เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ entertain ได้เก่งมากเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ